กับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับวันนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
กรสินมีอุบัติเหตุคนขับรถกระบะหลับในพุ่งชนท้ายรถ
อย่างจังก่อนที่รถกระบะจะเสียหลักตกลงข้างทาง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้รถพังยับเยินมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยเร่งเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนท้ายรถเก๋งบนถนนสายกาฬสินธุ์สมเด็จ
ในพื้นที่ตำบลโพนทองอำเภอเมืองจังหวัดกรสิน
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะตกข้างทางพังยับเยิน
คนขับได้รับบาดเจ็บกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ใกล้กันพบรถเก๋งจอดอยู่ในสภาพท้ายรถมีร่องรอยถูกชน
ตำรวจสอบสวนคนขับรถเก่งทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ขับรถมาจากตัวเมืองกรสินมุ่งหน้าอำเภอสมเด็จ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุก็ถูกรถกระบะพุ่งชนท้ายอย่างจัง

ส่วนสาเหตุคาดว่าคนขับรถกระบะน่าจะมีอาการหลับใน
ที่จังหวัดนครนายกเกิดอุบัติเหตุรถแท็กซี่พุ่งชนท้ายรถตู้ที่กำลังจอดติดไฟแดง
ตรงสามแยกมะควานถนนรังสิตนครนายก
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ด้านหน้ารถแท็กซี่พังยับเยิน
คนขับและผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสามคน

คนขับรถตู้บอกว่าขณะจอดรถติดไฟแดง

จู่รถแท็กซี่ที่ขับมาจากด้านหลัง

คนขับรถแท็กซี่มีบาดแผลที่จมูก

เพราะว่ารถตู้ข้างหลังเบาะข้างหลัง

แล้วผมก็เนี่ยไหลมา
ปุ๊บรถก็ไปหยุดผมก็หักพวงมาลัยชิดซ้ายเข้ามา
ตำรวจเตรียมสอบปากคำคนขับรถแท็กซี่และผู้โดยสารรถทั้งสองคัน
ที่ได้รับบาดเจ็บเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
ที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อ

เสียหลักพลิกตะแคงบนถนนวงแหวนแหลมชะบัง
มุ่งหน้าถนนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดตอนที่สาม

แล้วเกิดประกายไฟและทำให้เกิดไฟไหม้ยากข้างทาง
หลังเกิดเหตุกู้ภัยและเจ้าหน้าที่ดับเพลิง

พร้อมกับช่วยเหลือนายทัพทิมพรรารำ

คนขับรถพ่วงที่ได้รับบาดเจ็บมีแผลที่เข่าขวา
สอบสวนทราบว่าบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
ด้านในมียางรถยนต์มาจากท่าเรือแหลมชะบัง

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักพลิกตะแคง
โชคดีที่กระโดดหนีตายออกมาได้
ตำรวจปิดการจราจรชั่วคราวเพื่อให้บริษัทเจ้าของรถพ่วง

จึงเปิดการจราจรตามปกติ

ดูปฏิเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักพุ่งชนป้ายจราจร
เกาะกลางถนนสายสามสี่ศูนย์สุพรรณบุรีชัยนาฏ
ในพื้นที่ตำบลโพพระยาอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
ทำให้คนขับขี่และคนซ้อนเสียชีวิตคาที่
ตำรวจสอบสวนทราบว่าทั้งสองคน
ทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งในอำเภอสามชุก
ก่อนเกิดเหตุเพิ่งกลับจากไปร่วมงานวันเกิดเพื่อน
ตัวเมืองสุพรรณบุรีและกำลังจะเดินทางกลับบ้าน
คาดว่าน่าจะขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักจึงพุ่งชนป้ายจราจรข้างทาง
จนร่างกระเด็นตกลงมากระแทกพื้นเสียชีวิต